ตระเวนปั่นจักรยานขายผักนะคะ
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอผู้ชายใจดีคนนี้เนี่ยนะคะ

เป็นภาพความประทับใจนี้ไว้ได้ค่ะ
ขายอะไรอะ ขายถั่วกับ

และน่าขายถุงละยี่สิบ เราเอาอะไรมีบวกด้วยไปขายตรงไหนอะ ไป บ้านคนนี้อืม

ทำมาให้เนี่ยย่าย่าทำให้โอ้อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุสิบเอ็ดโอ้ยเก่งว่ะ
อืมอันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่นะ เอามา เอามาสิบถุง แล้วก็ไหนหนาเอาหมดเลย สิบบาท
โอ้ขายไม่แพงด้วยนะ

แล้วอย่างที่เขาถามไปเนี่ยน้องอายุแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองเอาจริง

แต่รู้จักทำมาหากินดูสิปั่นจักรยานมาขายผักแบบนี้นะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ทันได้สอบถามชื่อเสียงเรียงนามนะ

รู้แต่ว่าน้องเนี่ยปั่นจักรยานตระเวนขายผักอยู่แถวบ้านวังกระโดนน้อย
อยู่อำเภอภัยสาลีที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ

เขาขับรถผ่านมาเจอน้องพอดีเลยก็เลยจอดรถแล้วก็แวะอุดหนุนน้อง
แล้วสุดท้ายเขาเหมาหมดทั้งตะก้าเลยนะคะผักที่น้องขายเห็นไปแล้วนะ
เป็นผักที่ญาติเขาเก็บมาแล้วก็แบ่งใส่ถุงเนี่ยนะคะ
ขายก็ไม่แพงถูกมากค่ะบวบหนึ่งถุงคุณผู้ชมเห็นไหม
สิบบาทเท่านั้นเองส่วนน้อยหนานะคะถุงใหญ่มาก
ถุงหนึ่งเกือบกิโลเลยขายแค่ถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
หลายคนเห็นคลิปนี้นะคะชื่นชมในความขยันขันแข็งของหนูน้อย
แล้วก็ชื่นชมเจ้าของคลิปด้วยค่ะที่ใจดีแล้วก็แวะอุดหนุนน้องนะคะ
เชื่อไหมพี่คนนี้เขายังตามไปถ่ายภาพตอนที่น้องเอาเงินที่ขายผักได้อะค่ะ
เอาไปให้ย่าที่บ้านอะ คือน้องเนี่ยดีใจมาก
หลังจากขายหมดนะคะปั่นจักรยานกลับบ้านตัวปลิวเลยอะค่ะ
เมื่อกี้นะ ตกปิวเลยเอาไปว่าอย่างน้อยนะคะ
น้องก็ไม่ต้องปั่นจักรยานตากแดดนะคะไกลแล้วก็ดีใจที่วันนี้เขาเขาเจอคนใจดี
เหมาไปหมดเลยก็ขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะ ตากแดดจนตัวคล้ำหมดเลย
สู้นะครับนะฮะ